ทีมข่าวได้ตรวจสอบเส้นทางที่ภูมิกับโจ้กับพวกใช้หลบหนี
ตามรายงานข่าวนะคาดว่าผู้ต้องหาขับรถหรูเฟอรารี่
ออกจากตัวเมืองนครสวรรค์ตอนกลางดึก
ถ้าเป็นเฟอรารี่ก็คงเป็นเฟอรารี่คู่ใจคันสีแดงที่ภูมิกับโจ้ใช้มาตลอดนะครับ
รายงานข่าวบอกว่าขับออกจากตัวเมืองนครสวรรค์กลางดึก
่งหน้าอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเพื่อจะข้ามไปฝั่งเมียนมาร์
แต่กลุ่มผู้ต้องหาอาจจะเปลี่ยนใจก่อนจะขับรถมุ่งหน้าไปจังหวัดเชียงราย
เพราะสามารถหลบหนีไปประเทศเพื่อนบ้านได้สองประเทศ
หากออกทางอำเภอเชียงแสนก็สามารถข้ามไปยังฝั่งสปปลาวได้
แต่หากขึ้นไปทางอำเภอแม่สายก็สามารถหลบหนีออกไปยังประเทศเมียนมาได้
แต่ชุดสืบสวนยังมั่นใจนะครับว่าภูมิกับโจ้ยังกบดานอยู่ในเมืองไทย
คุณผู้ชมฮะล่าสุดมันมีภาพจากกล้องวงจรปิดบนถนนสายอุตรดิษฐ์เด่นชัย
สายเอเชียทางหลวงหมายเลขสิบเอ็ดนี่ฮะจับภาพของรถเบนซ์ต้องสงสัย
วิ่งผ่านเส้นทางดังกล่าวนี้ นะครับซึ่งมีเลขทะเบียนสวย
แต่อาการที่เอามาแชร์ในโลกโซเชียลเขามีเซ็นเซอร์เลขทะเบียน
อาจจะเกี่ยวข้องกับผู้กำกับโจ้
หรูคันสีบอลเงินนะคะ แล้วเขาเหมือนซูมเข้าไปให้เห็นเลยนะว่ามีสองคนอยู่ในรถ
มันเป็นเหมือนเป็นเงาแล้วเขาก็ทำลูกศรชี้
ว่าน่าจะมีคนนั่งอยู่ในรถสองคน
นะครับทางเจ้าหน้าที่บอกว่าจะเร่งตรวจสอบรถเบนส์คันดังกล่าว
และเมื่อตรวจสอบแล้วพบแล้วนะฮะ
ว่าไม่ใช่รถของภูมิกับโจ้ และไม่เกี่ยวข้องกับคดีนี้แต่อย่างใด
แสดงว่าภาพที่แชร์กันไป รถที่แชร์กันไป
แล้วก็คนที่นั่งอยู่ในรถสองคนไม่ใช่นะ

โดยตำรวจภูทรจังหวัดอุตราดิษฐ์นะครับ
ได้ตั้งจุดตรวจแล้วก็จุดสกัดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

จุดผ่านด่านถาวรภูดูที่ด่านพรมแดนไทยลาว
ตำบลม่วงเจ็ดต้นที่อำเภอบ้านโคก

เพราะถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่คาดว่าภูมิกับโจ้
อาจจะใช้เป็นเส้นทางหลบหนีแต่ตอนนี้
มีการสั่งการจากพบตรนะคุณนะ
ให้ตำรวจตระเวนชายแดนแล้วก็ตำรวจที่อยู่ในพื้นที่ต่างนะครับ

นี่เขาก็เดินเท้าดูเส้นทางช่องทางธรรมชาตินะ
เพื่อป้องกันการหลบหนีของภูมิกับโจ้นะครับ
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ตอนนี้สั่งการจัดชุดไล่ล่าตัวภูมิกับโจ้

นะฮะแบ่งเป็นสามทีมนะครับ
และทีมไล่ล่าเชื่อว่าภูมิกับโจ้
ก็ยังคงกบดานอยู่ในประเทศไทยไม่ขยับตัวไปไหน
เพราะขณะนี้รูปภาพของภูมิกับโจ้
กระจายไปตามด่านต่างเรียบร้อยแล้ว
อยู่ตามโซเชียลเรียบร้อยแล้ว
หน้าจอทีวีเรียบร้อยแล้ว

การจะไปปรากฏตัวตามที่ใดก็ตาม
ก็ทำให้ผู้ใกล้ชิดหรือว่าคนช่วยเหลืออาจจะลำบาก

สามารถตามตัวภูมิกับโจ้ได้โดยเร็วนะครับ